อีกหนึ่งกรณีนะคะเกิดกับเด็กนักเรียนเหมือนกัน
สำหรับกรณีครูตีเด็กค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดลำปาง
กรณีครูอัตราจ้างวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย
ตีนักเรียนชั้นป หก เพราะว่าไม่ยอมทำการบ้านส่ง
ทีนี้ครูก็เข้ามาแจ้งความค่ะเอาผิด
เพราะว่าลูกเนี่ยคือตีลูกจนขาเป็นแผลเขียวช้ำ
แล้วก็ลูกก็เครียดมีอาการปวดท้องด้วยนะคะ
ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนนี้ก็ออกมายืนยันแล้ว
ว่าครูไม่ได้มีเจตนาแล้วก็ออกมาขอโทษ
รวมถึงให้รายงานศึกษาธิการจังหวัดทราบเรื่อง
ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองลำปาง
ว่าถูกครูวิชาคณิตศาสตร์ของโรงเรียนพดุงวิทย์

ตีเป็นรอยเขียวช้ำจนน้องเป็นไข้

รวมถึงเรียนวิชาคณิตศาสตร์อีก
วันที่ผมไปห้องผอที่ทำมานั่งฟังกันเออครูขอโทษนะครูได้ทำเกินเหตุเกินนี่ไปนะเออผมก็ใจว่าอย่างผมก็ใจห้อนใจห้าอย่างผมก็เออเฮ้อไปเออวันหลังวันหน้ามียาแอมเนอร์อีผมก็ว่าอีก็ได้อันนี้แกมาเลยแกเงียบเลย ด้านนางสาวอัญชลีอมฤตพงศ์
ผู้อำนวยการโรงเรียนพดุงวิทย์วัดศรีบุญเรือง

หลังจากเกิดเหตุไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
เรียกครูและผู้ปกครองนักเรียนทั้งหมด เจ็ด คน
ที่ถูกทำโทษมาพบแล้วก็พูดคุยกัน
เพื่อจะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เพราะว่าก็ไม่ได้มีเจตนาจะตีเด็กค่ะ
ทีนี้ประเด็นคือเรื่องเนี่ยมันบานปลาย
เพราะว่ามีผู้ปกครองนักเรียนไปแจ้งความกับตำรวจ

มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับผู้ปกครองรายนั้น

นอกจากนี้ทางโรงเรียนก็ได้นำครูที่ตีเด็กนักเรียน
เข้าพบกับศึกษาธิการจังหวัดลำปาง
เพื่อรายงานความเป็นมาในกรณีนี้ด้วย

ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งก็คือหลังจากเกิดเหตุหนึ่งวันค่ะ
สถานี โรงพักต่อพอไปที่โรงพักเราก็ไปตกลงเอาน้องไปด้วย
ขอโทษหมดเรียบร้อยแต่เขาไม่ยอม
เขาบอกต้องการน้องน้องก็ขอโทษหมดเรียบร้อย
พอขอโทษเสร็จเรียบร้อยทั้งคุณพ่อคุณแม่และคุณยาย
เขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการอะไร
ใช่ไหมฮะก็บันทึกหมวดก็บันทึก

ผู้อำนวยการโรงเรียนยังบอกด้วยนะคะว่า
ทราบภายหลังว่านักเรียนที่ผู้ปกครองพาเข้าแจ้งความ
มีโรคประจำตัวเป็นโรคเป็นโรคลมชัก

ส่วนครูคนดังกล่าวทางโรงเรียนเพิ่งจะรับมาได้แค่สองเดือน
อัตราจ้างชั่วคราวเพราะว่าครูวิชาคณิตศาสตร์นั้นขาดแคลน
รวมถึงเป็นครูรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจสอนเป็นอย่างมากด้วยค่ะ